เรื่องราวของความรักนะคะของนางเอกวิกหมอชิดคนนี้นะคะ
น้องชิงชิงคาริถาสวยมากน่ารักมาก
คือก่อนหน้านี้นะคะเคยมีข่าวแบบว่าแบบข่าวลือเกี่ยวกับพี่เวียสุกลวัฒน์
แต่ไม่ใช่นะคะแต่เป็นคนนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ตัวจริงใช่ไหม
คุณนัทอติรุธนะคะซึ่งเป็นเพื่อนพี่เวียอีกทีนึงเนี่ยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แจ๊กกะรีนก็ไปสัมภาษณ์นะคะเขาก็บอกว่าเขาจีบนี่แหละค่ะ
ไม่เห็นรูปคู่ เออชิงชิงกับนัทไม่ลงรูปคู่กันแล้วก็ แอบสงสัยนิดนึงค่ะ น่า สงสัย
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

เขามาโปรโมทงานค่ะนี่นะคะที่เห็นในมือค่ะ
เป็นมหากรรมหนังสือนานาชาตินะคะ
ก็เลยถามนิดนึงเรื่องหนังสือก็ถามไปแล้วล่ะค่ะ

จริงลูกทำไมไม่ลงรูปคู่

น้องจริงบอกว่าพี่เอาจริงนะ

เอาหนูไม่คุยกับน้องพี่นัทแล้วเหรอ?

ขอกลับไปใช้คำว่าเพื่อนพี่น้องเหมือนเดิม

ก็ไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่แต่ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังเป็นพี่น้องที่แบบ
ก็ยังมีติดต่ออยู่ค่ะยังมีแบบคุยกันบ้าง

ใช่ตอนนี้ก็ทำงานเพราะว่า
เหมือนเร่งปิดกล้องเรื่องคุ้งเสน่หาด้วยค่ะ
โอ้โหนะคะก็เท่าที่จับทิศทางอยู่

ก็ยังพูดแบบพูดเบาไม่กล้าพูดเต็มปากอะไรอย่างนี้

คือแต้มอายุหนูเยอะกว่าพี่เยอะมากน้องชิง